คุณผู้ชมฮะมาตามเรื่องนี้กันต่อ
เราเคยนำเสนอนะว่ามีโจรเข้าไปงัดห้องเรียน
แล้วก็เป็นห้องเก็บกระปุกออมสินของเด็กอนุบาล
แล้วทีนี้ไปเอากระปุกเด็กอนุบาลเนี่ย
โอ้โหขโมยเงินไปแล้วก็ทิ้งคราบเลือดไว้
เพราะว่ากระปุกเป็นเหล็กมันน่าจะบาดมือ
จับได้แล้วนะครับคนก่อเหตุเคยเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียน
รู้สถานที่รู้โลเคชั่นเป็นอย่างดี
และที่สำคัญที่มาก่อเหตุเพราะจะหาเงินไปซื้อนมให้ลูกครับ
ลูกผมก็น้อยเหมือนกันลูกผมยังเล็กเหมือนกัน
เรื่องนี้จริงต้องแยกส่วนกันนะขโมยก็ส่วนขโมย
สงสารที่จะต้องไปหาตังค์ซื้อนมให้ลูกอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ
และเป็นสิทธิ์เก่าอีกคุณครูบอกอยากจะนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ผลงานของตำรวจสพเมืองอุดรธานี
จับกลุ่มนายนัทพงศ์ก้อนวิมลอายุ ยี่สิบหก ปีนะฮะ
จากเหตุการณ์ล่าสุดที่เรานำเสนอไป
เพราะว่าไปงัดโรงเรียนลักเงินในกระปุกออมสิน
ของนักเรียนอนุบาลโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
แล้วก็ได้เงินไปหลายพันบาทแม้ว่าจะทิ้งคราบเลือดเอาไว้
เพราะกระปุกเหล็กมันบาดมือนะครับ
เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นคือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุงัดห้องและงัดกระปุกออมสิน
เด็กสิบหกกระปุกได้เงิน สองพัน บาทหลบหนีไปนะครับ
ตำรวจออกสืบสวนหาเบาะแส

แล้วก็เสื้อที่ใส่ในวันก่อเหตุนะครับ

กล้องวงจรปิดมันเห็นชัดเจนเลย

และหลังจากนั้นก็เข้ามาในเขตพื้นที่โรงเรียน

และเข้าไปเลือกของก่อนคุณอยากจะช้อปปิ้งนะ

ก็ขอไปห้องผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน

แล้วก็มาที่ห้องเก็บเงินของโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้นะครับ

เขาบอกนะผมเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนเทศบาลห้า

เพราะผมตกงานดูแลอีก๓ชีวิต

กับลูกคนเล็กสามเดือนเองคุณ

ก็เลยตกงานไม่มีเงินจะใช้
ลักขโมยฮะก็มาดูลาดลาวก่อน

นำเงินที่ได้ สองพัน บาทจากกระปุกของเด็กๆ
อนุบาลนะไปให้ภรรยาซื้อนมให้ลูก

เขาเยอะมากนะวิรากรรมเยอะมากนะฮะ

ไปสองปี พ้นโทษออกมาไม่นานโอ้โฮ
ไปทำงานรับจ้างทั่วไปแต่ตอนหลัง
ตกงานหวนกลับมาลักทรัพย์
ตามโรงเรียนอันนี้เขาเลือกตามโรงเรียนนะ

ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมปีนี้

บุหรี่ไปยี่สิบซองเลยนะสงสัยเอาไปขาย

รับเงินที่โรงเรียนเทศบาลสองได้เงิน สามพัน บาท

โรงเรียนอุดรวิทยา เจ็ดพัน บาท โรงเรียนอุดรคริสเตียนอีก สามพัน บาท
ล่าสุดโรงเรียนอนุบาลเพื่อนเด็ก

ดังนั้นโอ้โหโรงเรียนต้องป้องกันโจรประเภทนี้ไว้แล้วนะฮะ

ตอบไม่พอ มีคำตอบไม่พอ

ไม่มีเงินครับ ไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงินได้เงินเอาไปทำอะไรหกโรงเรียน

ทำงานทำการหน้าตาเราก็ดีอยู่

ทำไมมันถึงบาด ก็เป็น
กระปุกครับ เด็กๆเขาร้องไห้เลยนะเงิน
เขาหายไปอะ ฝากอยากฝากบอกอะไร

อยากฝากขอโทษ
เขา อ่าเนี่ยฮะสังก

กระปุกนะ ทีนี้ก็ต้องโดน ใช่ค่ะ